เอาล่ะไปดูเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ลำปางเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าบอกว่า
ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่เคยรู้จักกันนะแล้วรถตู้ที่จอดไว้เนี่ย
รถตู้ราคาแพงด้วยเธอกรีดตั้งแต่หน้ารถยาวยันหลังรถแบบนี้เลยฮะ
จะหมั่นเขี้ยวหรือจะอะไรก็ไม่รู้แหละคุณผู้ชมฮะ ครับผู้ชายเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าจอดรถตู้ฮุนไดสีดำไว้ในซอยข้างร้านตัวเองนะครับ
แต่ว่าถูกผู้หญิงคนนี้นะฮะไม่รู้เอาอะไรแหละแต่ว่าเป็นของมีคมที่มันมันขูดได้มันแข็งเนี่ย
กรีดรถเป็นรอยยาวประมาณเมตรหนึ่งเลยนะ ค่ะ
แล้วก็เดินไปหน้าตาเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผู้ชายที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยนำคลิปนี้มาโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ระบุข้อความว่า
ช่วยผมหน่อยครับมีใครรู้จักผู้หญิงคนในคลิปไหมครับ
ผมกำลังตามหาตัวอยู่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่มีพฤติกรรมชอบทำลายทรัพย์สินผู้อื่นให้เกิดความเสียหาย
โดยการขูดรถผมให้เกิดรอยลึกยาวเมตรกว่า ช่วงนี้คนแถวนี้ก็โดนกันครับ
เมื่อวานรถมอเตอร์ไซค์ของคนแถวร้านจอดไว้ก็เกิดความเสียหายไม่ทราบว่าเป็นบุคคลเดียวกันหรือไม่
หลักฐานมีชัดเจนครับ ฝากช่วยแชร์เพื่อหาตัวมารับผิดชอบด้วยครับ
นี่ นะฮะเขาไปชี้แบบนี้
ตั้งอยู่บนถนนท่าคราวน้อยในอำเภอเมืองลำปางครับ
โดยจุดเกิดเหตุเป็นถนนส่วนบุคคลอยู่ตรงข้ามกับตลาดอัศวินเขตเทศบาลนครลำปาง
นี่พี่เขาชี้เลยยาวอย่างนี้เลยคุณนักข่าวเอ้ยนะ
พี่พีรทัศน์อายุ สี่สิบสาม ปีผู้เสียหายและเป็นเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าแห่งนี้
ซึ่งยังพบร่องรอยการใช้สิ่งของกรีดเป็นทางยาวกว่าหนึ่งเมตรอยู่เลยนะฮะ
พี่พีรทัศน์ผู้เสียหายที่ถูกกรีดรถเล่าบอกว่า
เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นประมาณ สิบเอ็ด โมงของ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ขณะจะขับรถออกไปทำธุระสังเกตเห็นว่าเอ้าทำไมรถฉันเป็นรอยล่ะ
ลักษณะคล้ายถูกกรีดด้วยกุญแจรถอ๋อนะฮะ
จึงไปเปิดกล้องวงจรปิดดูโป๊เช๊ะเลย

ตอนนี้ก็งงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าไม่เคยรู้จักผู้หญิงคนต้องสงสัยมาก่อนนะฮะ
อีกทั้งที่จอดรถตรงนี้ก็จอดเป็นประจำจอดมานาน
แล้วไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยครับ

เดินมาปุ๊บไม่รู้คิดคิดยังไง
เดินมาปุ๊บเรียกตัวเข้ามา

เดินออกไปเฉยเลยแต่เราก็ไม่รู้จักกันเลย
ก็มาทำรถผมอย่างนี้ฮะก็

ก็เลยก็เลยโพสต์เตือนไว้อะไรอย่างนี้ครับ

เป็นภาพที่นี่ฮะไปแล้ว
พี่เขาไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองลำปางนะครับ

ดำเนินคดีกับผู้หญิงคนนั้นข้อหาทำให้เสียทรัพย์ครับ

หรือว่าหมั่นไส้เหรอจอดรถขวางหรือหมั่นเขี้ยวเหรอหรือยังไง
คือไปทำแบบนี้นะเดี๋ยวนี้เขามีตาวิเศษนะ
ตาวิเศษนี่กล้องวงจรปิดเนี่ยทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ

อะนะก็ลองติดตามตัวดูนะ
ถ้าคุณคิดว่าคุณจะรับผิดชอบคุณก็ลองติดต่อไปแจ้งความเรียบร้อยนะฮะ